ที่ได้รับความเดือดร้อนจากขบวนรถบรรทุก
ก็ยังมีเกษตรกรไร่มันสัมปะหลัง

ที่ได้รับผลกระทบกับขบวนการนี้ไปด้วย
เพราะว่าถูกพ่อค้านั้นกดราคา
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
เสียงสะท้อนของนายถาวรชินรำ
เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังในตำบลกรอกสมบูรณ์
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ที่บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงผลกระทบที่เกิดจากการลักลอบนำเข้ามันสำปะหลัง

ซึ่งรถบรรทุกมันจะใช้ถนนสายสะแก้วเขาหินซ้อน
นำมันสำปะหลังไปส่งให้กับโรงโม่แป้งในพื้นที่ต่างๆ
และบริเวณริมถนนจะพบเศษมันตกอยู่เป็นระยะ
โดยครอบครัวของเขาได้ประกอบอาชีพปลูกมันสัมปะหลังมาเป็นระยะเวลานาน
ไม่เคยมีครั้งไหนที่ราคามันจะตกต่ำถึงเพียงนี้
ซึ่งปกติตามกลไกทางการตลาด
ราคามันสัมปะหลังสดจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สอง บาทถึง สาม บาท
แต่มาในปีนี้ราคามันสำปะหลังถูกกำหนดจากพ่อค้าคนกลาง
เนื่องจากมีกลุ่มนายทุนไปกว้านซื้อมันสัมปะหลังจากกัมพูชา

ซึ่งมันที่นำเข้ามามีลักษณะเป็นมันเส้น
แตกต่างจากมันสำปะหลังของเกษตรกรไทยที่จะขายหัวมันสด
ผู้ซื้อต้องนำมันไปตัดหรือหั่น
แล้วนำไปตากแดดให้แห้งเพื่อไล่ความชื้น
มันก็คนละราคาคือมันเส้นก็ตากแห้งแล้วไง

ครับก็สับเป็นเส้นเป็นหัวเล็กๆอะมันบดมาแล้ว

ครับเขาจะได้ราคาแพง
แต่อันนี้ของผมมันขายมันหัวสดเลย
ทุกปีก็อยู่สองบาทห้าสิบ สองบาทสี่สิบ
เปอร์เซ็นต์แป้งสามสิบนะถึงจะได้

ถ้าขายหน้าร้านก็นี่แหละอยู่ราคาสองบาท
มันเส้นจากกัมพูชาที่ผ่านกระบวนการไล่ความชื้นเหล่านี้

แตกต่างจากมันสัมปะหลังสดของเกษตรกรไทย
นี่จึงเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้นายทุนคนไทย
เลือกที่จะซื้อมันจากประเทศกัมพูชา
และนำมาขายให้กับโรงโม่แป้ง
เนื่องจากไม่ต้องเสียเวลาในการผ่านกระบวนการไล่ความชื้น
ได้ผลตอบแทนที่รวดเร็วและน่าพอใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน